ใช้เหล็กด้ามยาวเนี่ยฟาดไปที่คนขับรถมินิคูเปอร์สีแดงนะคะ
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้แท็กซี่รายนี้เข้ามอบตัวแล้ว
นะคะแล้วก็ยอมรับผิดทำไปด้วยอารมณ์ร้อนค่ะ
ตามล่าหาโชเฟอร์แท็กซี่เลือดร้อน
ใช้ท่อนเหล็กฟาดคนขับรถมินิคูเปอร์บนถนนเพชรชบุรีตัดใหม่
โดยคนขับมินิคูเปอร์เนี่ยได้ไหว้ขอโทษแล้วแต่ก็ยังไม่ยอมหยุด
เผยแพร่คลิปนี้เรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบ
ล่าสุดคนขับแท็กซี่ก็ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจนครบาลมักกะสันแล้วนะคะ
ทราบชื่อคือนายบวรพันธ์ศรีเมฆอายุ ห้าสิบห้า ปี
รับสารภาพค่ะว่าเป็นคนทำร้ายนายสุทธินันผลศิลป์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งจากการสอบสวนนายวรนันท์ให้การว่าในวันเกิดเหตุ
คนขับมินิคูเปอร์พยายามปาดหน้ารถของตัวเองหลายครั้ง
และเมื่อจอดรถลงมาเนี่ยมีทีท่าเหมือนจะเข้ามาทำร้าย

ก็เลยคว้าท่อนเหล็กออกไปตีคู่กรณีหลายครั้งที่แขนแล้วก็ขานะคะ
ไปฟังเสียงของคนขับแท็กซี่กันค่ะ

ฝั่งเขาออกมุ่งหน้าไปคลองตัน
เลนซ้ายสุดเป็นเลนที่รถผ่านตลอด
ซ้ายผ่านตลอดผมก็ขับต่อต่อกันมา
ก็ผ่านตลอดนะไม่ต้องรอไฟเขียวไฟแดง
ตอนนี้มันก็ใกล้ถึงจุดที่จะเป็นทางตัดแล้ว
ก็มีรถสีแดงคันนี้แหละพยายามแห่หัวเข้ามา
เข้ามากระชั้นชิดผมเห็นว่ามันระยะแค่ประมาณสักไม่ถึงครึ่งเมตร ผมก็ไม่
ให้ทางเพราะผมก็ขับไปตามปกติ ขับไป ตอนนี้พอหลังจากขับไปแล้วเขาก็
เปลี่ยนเลนมาข้างหลังผมแล้ว เขาก็แทรกคันข้างหลังได้ ข้างหลังคงห่าง
หรือไงไม่แน่ใจแทรกมาผมก็มองกระจกหลังรู้สึกว่ามีเสียงแต่
แล้วก็ไป รู้แล้วไม่ไม่อ่าไม่พอใจผมนะ ผมก็ขับเลยแยกเท่านั้นอาจจะเดือด
เพราะดูท่าทางนี่ผมโดนกระทืบอะพูดอย่างนี้ผมโดนแน่ ผมโดนแน่ครับ
ผมก็เลยรีบไปเปิดฝาท้ายแล้วผมก็เอาเครื่องทุนแรงนี้ออกมา
จังหวะเขาเดินมาผมเดินไปผมก็เลยเปิดเกมก่อนเลยผมตีก่อนเลย
พอตีว่าก็เข้ามารุมมาตุ้มผมผมก็มีบาดแผลที่นักแข้ง
เขากดหัวผมลงตอนนี้ผมเหนียวกว่าเขาเขาจะมาแย่งนี่
ผมก็เหนียวอะผมก็ดึงกลับแล้วดันตัวเข้าไปแล้วผมก็ตามไปตี
เราตามไปตีประมาณสามสี่ครั้งอะ ถึงแม้เขาจะยกมือขอโทษนะ
แต่ว่าตอนนั้นเขารู้ว่าเสียเปรียบผมแล้วผมอารมณ์มันมันโมโหอะมันยั้งไม่อยู่
ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรค่ะผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
บอกว่าจากการตรวจสอบหลักฐานแสดงให้เห็นชัดเจนว่า
ผู้ก่อเหตุใช้อาวุธทำร้ายร่างกายคู่กรณีจึงแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
แต่ถ้าหากผู้เสียหายต้องพักรักษาตัวนานกว่า ยี่สิบ วัน
จะถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ